ท่านผู้ชมครับวันนี้มีคุณปู่วัยเก้าสิบสองปีคนหนึ่งอยู่ที่ฉะเชิงเซานะครับ
ก็ให้ลูกพาไปแก้บนกับหลวงพ่อโสธรเพราะว่าได้อธิษฐานเอาไว้บนบานสารกล่าวไว้
เรื่องทีมหมูป่าว่าให้ออกมาจากถ้ำได้อย่างปลอดภัย
ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วครับเหลืออีกนิดเดียวนะฮะ
นี่เป็นภาพที่ ติดตั้งอยู่ที่ขัวศิลปะ บ้านขัวแคร่ตำบลบ้านดู่

แล้วก็ผู้ที่มาเป็นฮีโร่ในการช่วยเหลือ

ก็เป็นการสื่อความหมายผ่านทางภาพวาดนะฮะ
ตั้งแต่เหตุการณ์ที่ทราบว่าติดอยู่
ภารกิจในการช่วยเหลือจนส่งกลับไปถึงบ้าน
นายสุวิทย์ใจป้อมนายกสมาคมขัวศิลปะบอกว่า
ภาพวาดนี้เนี่ยตอนนี้เสร็จไปแล้วประมาณร้อยละเก้า
เหลือก็แค่การเก็บรายละเอียดนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ได้เพิ่มภาพสุดท้ายขึ้นมาที่กำลังวาดอยู่
คือภาพบรรยากาศวันที่เด็กออกจากโรงพยาบาลแล้วก็มาแถลงข่าวพร้อมกันนะฮะ
เพิ่มเติมเข้าไปเพื่อให้ภาพนั้นสมบูรณ์แบบตามลำดับเหตุการณ์

วันนี้เป็นวันที่แปดที่เราจะเริ่มทำงานกันอีกนะครับ
เราทำมา ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ แล้วครับ เจ็ดวันที่ผ่านมานะครับ
เราก็ได้รายละเอียดเยอะภาพเนี่ยไปก้าวหน้าไปพอสมควร
ถ้าประเมินแล้วเนี่ยผมคาด เดาไว้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
ที่เหลือเนี่ยจะเป็นส่วนเล็กๆน้อยๆที่เราจะต้องเพิ่มเข้าไปนะครับ
อย่างเช่นภาพตอนสุดท้ายที่มีเด็กแถลงข่าวบรรยากาศเด็กแถลงข่าวนะครับ
ก็จะเป็นมานั่งเรียงกันอย่างเงี้ยเราก็มีการปรับแก้ไขเพื่อให้ทันต่อเหตุการณ์
และทันและให้ดีที่สุดครับ เพื่อให้ภาพที่สมบูรณ์ออกมาแล้วดูแบบ
ตั้งแต่เริ่มแรกจนสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจบแบบ มีความสุขกันทุกคนทุกฝ่ายครับ
อ่ามันก็เหมือนบทสรุปของเรื่องอะนะ ว่าเนี่ยมาใส่ชุดฟุตบอลนั่งแถลงพร้อมกันเนี่ยนะฮะ ค่ะ
มันต้องมีภาพนี้ ใช่นะครับเขาก็เลยเพิ่มเข้าไปนะครับ
นายสุวิทย์ยังบอกว่าหลังจากที่วาดภาพเสร็จแล้วจะติดตั้งไว้ที่บริเวณด้านหน้าของขัวศิลปะเชียงรายก่อนนะครับ
แล้วเดี๋ยวพอสาราที่กำลังสร้าง เสร็จเนี่ยนะ
ก็จะเอาไปติดตั้งไว้ที่วรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับ
แต่คาดว่าต้องใช้เวลาในการสร้างประมาณสี่เดือนนะฮะ
ตรงนั้นจะมีอนุสวรีจ่าแซมด้วยนะครับ
ใครที่อยากชมภาพนี้ท่านก็ไปที่ขัวศิลปะเชียงรายก่อนนะครับ
ขณะเดียวกันครับช่วงบ่ายที่ผ่านมา
คณะกรรมการมูลนิธิดอยเวียงแก้วและทีมงาน
นำโดยพันโทนายแพทย์ภาคโลหารชุน
ได้เดินทางไปกราบนามัศกาลขอพรจากครูบาบุญชุ่ม
ที่วัดสายเมืองจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศพม่า

หมอภาคก็ได้มอบเงินทำบุญจำนวนหนึ่ง
เพื่อใช้ในกิจการของพุทธศาสนานะฮะ
พระครูบาบุญชุ่มท่านก็พูดคุยกับหมอภาคนะครับ

อยากจะเข้าไปในถ้ำหลวงอีกสักครั้งหนึ่ง
ขอให้หมอภาคเนี่ยพาไปในจุดเนินนมสาวหน่อย
ทีมหมูป่าไปหนีน้ำท่วมแล้วก็ติดอยู่ตรงนั้น

ไม่รู้ว่าท่านจะมีนัยยะความหมายอะไรยังไงหรือเปล่านะ

เดี๋ยวหน้าแรงค่อยว่ากันนะฮะ
มีผู้ที่ร่วมกันก่อตั้งขัวศิลปะเชียงรายนายอภิรักษ์ปันมูลสินนะครับ
ได้มอบภาพวิวดอยนางนอน
วาดไว้เมื่อวันที่ทีมหมูป่าออกจากถ้ำ
ให้กับหมอภาคไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะครับ
นี่นะฮะ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่ฉะเชิงเซาหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
นายจิรยุทธ์เจียนสถิต เป็นคุณปู่วัยเก้าสิบสองปีแล้ว

ซึ่งเป็นข้าราชการบำนานของกระทรวงศึกษานะครับ
ก็ให้ลูกพาออกจากบ้านพักที่ตำบลบางไผ่
อำเภอเมืองฉะเชิงเซาไปที่วัดโสธรวรารามวรวิหารนะฮะ
ไปแก้บนฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้
คุณปู่จิรยุทธ์ได้มาอธิษฐานบนบานสารกล่าว
พ่อโสธรเอาไว้ขอบรมีหลวงพ่อให้ช่วยปกปักรักษา
ให้ปลอดภัยออกมาจากถ้ำหลวงได้
พอออกมาได้ก็เลยมานี่ฮะก็มาปิดทององค์หลวงพ่อโสธรนะครับ
คุณปู่บอกว่าเหตุการณ์นี้ก็ทำให้เห็นว่าสังคมไทย
คนไทยทุกคนยังรักยังสามัคคีกัน
คนทั่วโลกก็รักกันเพราะพอเห็นมีใครเดือดร้อนก็มาช่วยกัน
ไม่ว่าจะต่างชาติต่างศาสนาก็ระดมกำลังกันมาอย่างเต็มที่นะฮะนี่
คุณปู่ก็ฝากแสดงความเสียใจไปถึงครอบครัวของจ่าแซมด้วย
ที่เสียสละชีวิตระหว่างการช่วยเหลือทีมหมูป่า